ครับไปดูที่ชัยภูมิหน่อยคุณป้าท่านหนึ่งนะคุณป้าบอกว่าโอ้โห
สื่อมวลชนช่วยหน่อยเถอะนะเพราะว่าเจอเพื่อนบ้านอย่างนี้
ป้าก็ไม่ไหวเหมือนกันไม่รู้จะเหมือนซอยแถวบ้านป้าแดงหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นผู้ชายนะฮะที่คุณป้าเขาเจอเขาบอกว่าโอ้โห
อยู่อยู่บ้านตรงข้ามเครื่องปลาของใส่อะไรใส่ปีนขึ้นหลังคาเพื่อเครื่องเลยนะ
อืมขับรถจะชนก็มีนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับ
แต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เออ เอ้า แม่นบอกเฮ้ยมันมองเรา ใช่ปะ ไม่รู้

เหนื่อย
นี่ค่ะ คือความพยายามของคนสักคนหนึ่ง ถ้าจะเครื่องของใส่บ้านเพื่อนบ้าน
อุตส่าห์ปีนขึ้นไป บนหลังคาแล้วไปเครื่องของ ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
เนี่ยเขาก็ต้องแอบถ่ายไว้จากบ้านเขานี่แหละ จะเปิดหน้าต่างไปถ่ายก็กลัวเห็น
นะคือเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านตรงข้ามนะครับ
ชื่อว่าในโดดอายุสามสิบสามปีนี่ฮะตามภาพที่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับ
นะที่เครื่องไว้เนี่ยขวดเบียร์นะฮะ ขวดเบียร์นะครับ ค่ะ
คือบ้านฝั่งตรงข้ามที่ถูกเครื่องมาใส่เนี่ยคือบ้านของป้าราตรีนะฮะ
ป้าราตรีนามสกุลสุดนักรบอายุห้าสิบสามปี แต่ป้าราตรีบอกวันนี้ลบไม่ไหวจริง
สื่อมวลชนช่วยหน่อยเถอะ บ้านป้าอยู่ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองชัยภูมินะฮะ
เครื่องเข้ามาเนี่ยเศษหกเศษขวดกระจายอยู่เต็มบ้าน ป้าราตรีบอกว่ามีอีกคลิปนึงนะนะ
คือเป็นคลิปที่แบบบ้านเนี่ยถูกขวดบงขวดเบียร์ที่เครื่องมาเนี่ยแตกกระจายไปหมดนะ
ก็เลยเดินไปถามไปถามในโดดแต่ในโดดไม่คุยด้วยวิ่งหนีไปเลยนะ
พุ่งใส่ป้าราตรีเลยนี่ตรงนี้นะฮะ ป้าบอกไม่ยอมคุยด้วย
ไปขับรถป้าก็ยืนดูอยู่เอ๊ะไปไหนแล้วเนี่ยโดด
จะถามโดดเธอหน่อยมาเครื่องขวดเบียร์ใส่บ้านป้าทำไมฟืบมานี่เลย
นี่ฮะ ป้าบอกกระโดดหลบไม่ทันทำยังไงนะฮะ โอ้โห
ส่วนคลิปเมื่อสักครู่นี้ คือคลิปที่ในโดด
อยู่อยู่ขับรถไปจอดขวางหน้าบ้านป้าค่ะอ่า
ส่วนนี้คือป้าป้าจะมาถามซะหน่อยนี่แล้วก็คลิปนี้
นี่ประตูบ้านป้า แล้วป้าจะออกจากบ้านยังไง
นี่ฮะโอ้โห คือป้าราตรีบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ในโดดทำแบบนี้นะครับ
เคยถูกปลาไข่ไก่ใส่บ้านมาแล้ว ถามป้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะป้า
ป้าบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องแมวกับหมาของป้า ไปขี้ใส่บ้านในโดดเขา
บางทีไปขี้ใส่หน้าบ้านในโดดนะซึ่งป้าก็เคยบอกว่าเออ
เดี๋ยวถ้าหมาหรือว่าแมวมันไปขี้ใส่บ้านโดดเนี่ยเดี๋ยวป้าไปเก็บให้
ค่ะเขาก็ยังบอกป้าอยู่ว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อย แล้วป้าราตรีบอกกับเรานะครับ
บอกว่าแถวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่หมากับแมวบ้านป้านะ
มันมีหมาตัวอื่นอีกสิบกว่าตัวมาจากไหนยังไงก็ไม่รู้
แล้วเวลามีขี้หมาขี้แมวเนี่ยไปอยู่บ้านโดดทีไร
โดดหาว่าหมากับแมวของป้าทุกที นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนบ้งเพื่อนบ้านแถวนี้เจอกันหมดนะถูกด่าท้อมั่งก็มี

เคยโพสต์เฟซบุ๊กขู่ฆ่ายกครัวชาวบ้านแถวนี้ด้วย

แต่แหมลักษณะแบบนี้ตำรวจบอกว่า

ไกลเกลี่ยพาไปว่ากล่าวตักเตือน

ก็เลยหวาดภาวะกันหมดฮะ พอตอนเย็นมาคว่างไข่ไก่มาค่ะเราก็ไม่อยากสนใจเนาะเราถือว่านิสัยเขาเป็นแบบไหน ก็เดินผ่านไปขี่รถนี่แหละอย่างตามคลิปนั่นแหละค่ะมองหน้า ขี่ไปแล้วก็ไป
มีเรื่องกับบ้านหัวมุมอีกนะคะไม่ใช่วันเดียวกันนะคะไปบอกเขาไปด่าทอเขาไปขู่เขาทุกอย่างเลยแล้วก็คว่างขวดเข้ามาเราก็ถามเพราะเราสงสัยเราอยู่เฉย

ลูกชายก็ไม่อยู่มีแต่คนแก่อยู่น่ะ

น้องสาวบอกเหยียบมันเลยเหยียบมันให้ตายเลย
น้องสาวก็บอกมันก็ด่าทอเรามา
คนจนบ้านเช่าทุกอย่างสารพัดเลย
ชั้นต่ำมันว่าไอ้เราก็เลยอยากถาม
มันไม่เคยลำบากหรือไงมันเคยจนมาก่อนหรือไง
มันถึงมาหาว่าคนหาเช้ากินค่ำดูถูก อ่านี่ฮะ
คือตำรวจเขาก็มาไกล่เกลี่ยให้เป็นครั้งครั้งเวลาเกิดเหตุใช่ไหม
เราก็เลยถามผู้นำชุมชนในพื้นที่ก็คือผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จะแก้ปัญหาให้ลูกบ้านยังไงเอาฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ
คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่า
อย่าว่าแต่ลูกบ้านเลย ผู้ใหญ่บ้านยังถูกโดดด่ามาแล้วเลย
ชกต่อยชาวบ้านไปเรื่อยแล้วในคลิปเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่เห็นปีนขึ้นหลังคาไปน่ะนั่นไม่ใช่บ้านโดดนะ
นั่นบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะอยู่ติดกับบ้านโดด
นี่หลังคาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะหลังคาบ้านเขานะ
เพื่อจะคือปีนหลังคาบ้านข้างบ้านตัวเอง
เพื่อจะเครื่องขวดเบียร์ใส่บ้านป้าราตรีนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงนะ
ทุกคนก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวด้วยไง อ่า ค่ะ
เวลาเกิดเหตุก็แบบอรุมอร่วยผ่านไป
แต่มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรื่อย
ก็ปีนบ้านนี้นะครับ เราก็ควงขวดไปบ้าน ช่วงนั้นผมก็ไปโรงพักนะครับ ผมเพราะว่าบ่เอาเรื่องกัน เพราะว่าผมบ่รู้สาเหตุว่าเขาเพียงไปมาด่าผม ตำรวจก็ว่ามันบ่มีเรื่องมีราวอย่าง เขาประท่านเสีย
บอกเคยมีเรื่องเขาก็มาทะเลาะกับเขาก่อน
มีแต่เขามาก็ทะเลาะครับ
แต่ว่าถ้าเมาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาที่ว่ากับไผ่เนาะบางที
บางทีก็ดีบางทีก็บางทีจะว่าก็ว่าขึ้นมา
บ่รู้ว่าเขาเป็นอย่างทั้งที่บ่ค่อยพากันบอกกับเขาอย่างเพี้ย

ก็ไม่สนใจไม่ค่อยเหลี่ยวบึ้งหน้าเขา

แต่เขาหักพยายามหามาใส่ผู้นั่นใส่ผู้นี้
คือวันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปหาโดดที่บ้านนะฮะ ค่ะ

คืออยากจะถามเหมือนกันเผื่อเขาจะชี้แจงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น

หรือว่าเขาปกติดีไหมหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคือโดดเนี่ยอายุสามสิบสามถ้าชาวบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านจะบอกว่า
ก็อรุมอร่วยกันไปก็ผ่านไปเป็นรอบกันไป

คือจริงเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเล่าแล้วเขาก็ไม่เข็ดไง
อย่างน้อยก็ต้องไปคุยกับพ่อแม่ของเขาหรือญาติพี่น้องของเขาว่า
เฮ้ยคุณจะปล่อยคนในครอบครัวของคุณเนี่ยไปทำอย่างนี้อยู่ทุกวันทุกวันทุกวันมันไม่ได้
ค่ะถ้าป่วยหรือไม่ปกติก็ต้องรักษา
หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ต้องแบบก็ต้องเคลียร์กันให้ชัด
ทำแบบนี้เรื่อยอยู่กันยาก คนแถวนั้นนะคะครับ